หนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพี่ฮายอาภพร
แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาตรวจรางวัลพี่ฮายนะ
แต่จะมาขอแสดงความยินดีกับพี่ฮายด้วยนะคะ
กับบ้านหลังใหม่หลังงามหลังโต

ใช้เวลาทั้งชีวิตเก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมาทั้งชีวิต
ปีที่รอคอยวันนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้ว
ไปเปิดบ้านหรูของพี่ฮายกันเลยค่ะ เงินทั้งนั้นนะคะคุณขาที่คุณเห็นเนี่ยค่ะ ทั้งชีวิตอะค่ะทำงานมาค่ะ
นี่ไม่แน่ใจว่าใช่บ้านนะดิฉันว่าเป็นคฤหาสมากกว่า
นะคุณผู้ชมนะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงใช้เวลานานถึงห้าปี
คือเรียกว่าคลิปที่พี่ฮายโพสต์เอาไว้เนี่ย
เปิดให้เห็นแต่ละซอกแต่ละมุมอุ้ยอลังการงานสร้างเหลือเกินคุณดูสิ
และที่สำคัญพี่ฮายบอกว่านี่คุณแม่ของตัวเองยังไม่เคยเห็นเลยนะ
จริงเนี่ยแฟนเรียกร้องกันเยอะอยากเห็นบ้านใหม่พี่ฮาย
แต่พี่ฮายเนี่ยเพิ่งจะลงคลิปให้ดูตามคำขอของแฟนคลับ
ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ลงเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น

ฮายส่งคลิปมาให้บันเทิงไทยรัฐด้วยบอกเล่าถึงความภูมิใจ

และที่ภูมิใจที่สุดก็เพราะว่านี่
เป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต
ที่พี่ฮายตั้งใจมอบให้กับคุณแม่
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้พี่ฮายบอกว่า
หืดขึ้นคอเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ห้าปีคุณค่ะกว่าจะได้ขนาดนี้
นะคะก็ได้อย่างใจแล้ว
หอบหืดคุณแม่จะขึ้น หอบหืดคุณแม่จะขึ้น หอบหืดคุณแม่
ดูจากอาการเป็นไง